จริงหรือไม่กลุ่มคนที่มีอายุน้อยมักจะมีความคิดเสรีนิยม
ในขณะที่กลุ่มคนที่มีอายุกลางคนหรือกลุ่มผู้สูงวัย
มักจะมีความคิดเชิงอนุรักษ์นิยม
จากความแตกต่างในเรื่องแนวคิดช่วงอายุ
ยังมีผลต่อความยากง่ายในการชักจูงใจในการเลือกตั้งอีกด้วย
ซึ่งเหล่านี้เป็นประเด็นที่แต่ละพักการเมือง
พยายามจะช่วงชิงคะแนนเสียงจากคนในกลุ่มวัยต่าง
ข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งได้ประกาศจำนวนราศดรทั่วราชอาณาจักรที่มีสัญชาติไทย
ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ระบุประชากรสัญชาติไทยมีจำนวน หกสิบห้า ล้านหนึ่งแสนคน
เราได้จัดและคัดกลุ่มคนวัยต่าง
เทียบให้เห็นในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย
โดยแยกตามกลุ่มอายุต่างแต่ละช่วงอายุดังนี้
จากภาพรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีประมาณ ห้าสิบสองล้านห้าแสนคน

ถ้าพักการเมืองใดสามารถสร้างกระแสนิยม
หรือสร้างแรงจูงใจดึงฐานเสียง
จากกลุ่มวัยต่างหรือบางส่วนมาได้
นั่นย่อมหมายถึงตัวเลขสอสอ
ที่สามารถจะพลิกผันให้พักการเมืองนั้น
ประสบความสำเร็จในสนามการเลือกตั้งครั้งนี้ได้